เรานำเสนอข่าวไปมีชาวบ้านเขาเข้าไปที่ป่าอ้อย
แล้วไปเจอรอยเท้าเหมือนของหมีควาย
เมื่อวานนี้มีการระดมกำลังกันไปหาจูน
จู่หมีควายมันกระโจนออกมาพอดี

เห็นไหมฮะชาวบ้านวิ่งกระเจิดกระเจิงเลยมา
เอ้ยหมีควายตัวใหญ่มากเลยนะฮะ
อันนี้คือชาวบ้านที่บ้านเทพประธานอำเภอชมพูที่ขอนแก่น

มีวัยรุ่นเขาก็ไปถ่ายคลิปลงเฟซบุ๊ก

บอกว่านี่มันคงจะเป็นรอยเท้าหมีควายนี่แหละ
ทุกคนก็โอ้โหตกอกตกใจไม่กล้าออกจากบ้าน
ก็เลยระดมกันค้นหาก็อย่างที่เห็นเลยฮะ

จู่หมีควายมันกระโจนออกมาจะทำร้ายชาวบ้านก็ต้องวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงครับคุณผู้ชม
หลังจากเกิดเหตุการณ์นะฮะฝ่ายปกครองอำเภอศรีชมพูพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดที่ขอนแก่นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
รวมทั้งชาวบ้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าคน
ปิดล้อมพื้นที่เลยเนี่ยยิงยาสลบใส่มันแต่หมีควายมันก็หนีเข้าป่าไป
ทางด้านของสัตวแพทย์ชำนาญการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดขอนแก่นชื่อว่านางสาวนันทิตา
บอกว่าก็เตรียมยิงยาสลบหมีควายแต่อุปสรรคมันมีเพราะว่ามันไม่อยู่นิ่ง
มันเคลื่อนที่ไปมาวิ่งไปตรงนั้นตรงนี้มันก็เป้าหมายไม่ชัดเจนมันก็ยิงไม่ได้ครับ
เวลายิงยาสลบเนาะมันก็สัตว์มันก็ต้องนิ่งนิดนึงค่ะไม่ใช่ว่าเราคือถ้าถ้าเดินไปเดินมาหรือวิ่งอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมันมันยา ปืนยิงยามันไม่ได้เหมือนลูกปืนนะคะที่มันจะแบบเหมือน
ที่มันจะพ่นออกไปได้ทีละหลายนัดอะไรอย่างนี้มันก็ต้องอาศัยความแม่นยำ
แล้วในลักษณะเขาตื่นกลัวมากเราก็ไม่ทันนะคะเพราะมันเป็นพื้นที่กว้างด้วยมันเข้าไปได้ทุกทิศทุกทาง
ล่าสุดจากการที่หมีควายมันกระโจนออกมาภาพที่เห็นเลยฮะมีชาวบ้านโดนหมีควายทำร้ายกัดไปบาดเจ็บ
ห้าคนเป็นผู้หญิงสองคนผู้ชายสามคนตอนนี้ยังกระจายกำลังกันเฝ้าระวังเพื่อยิงยาสลบหมีควายตัวนั้นอยู่นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายต้องยุติปฏิบัติการชั่วคราวเนื่องจากว่าฝนตกลงมา
ตอนนี้ผู้นำหมู่บ้านเร่งประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านในพื้นที่เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิต
ถ้าเกิดออกมาจากบ้านช่วงนี้ระวังเจ้าหมีควายจะกระโจนใส่นะในพื้นที่บ้านเทพประธานอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น